สนับสนุนโดยใหม่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
หนูไม่หนักใจแล้วค่ะเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาเพราะเรา
เราคนหนึ่งได้ก็ได้
เหมือนกันไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ไอ้เรื่องแมสไม่มีไม่มีเงินซื้อชุดพละอันนี้คือไม่จริงเลย ไม่
ไม่ได้เป็นหนูเขาไม่รู้หรอกว่าหนูต้องทำยังไงบ้าง
เพราะว่าหนูเป็นคนจนคนนึงที่ไม่ได้มีอะไรมากมายทำกินไปวัน
หนูก็ต้องแบ่งสรรให้ลูกให้หลานหนูได้เท่ากัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราย้อนกลับมาตามความคืบหน้าคดีน้องการที่เสียชีวิต
แล้วก็อาจจะยังเป็นปริศนานะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดขึ้นจากอะไร
เพราะว่าในส่วนของหลักฐานต่างเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถเชื่อมกันได้ทุกชิ้นนะคะ
เพื่อที่จะอธิบายเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้ชายหกขวบคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยออกจากบ้านไปนะคะ
ตั้งแต่ประมาณช่วงเที่ยงของวันที่สี่กรกฎาคมแล้วก็สองวันให้หลัง
ถึงจะมีเพื่อนบ้านนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสวนไปพบว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
โดยลักษณะของสภาพร่างกายของน้องที่เห็นเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวตอนแรก
ก็ค่อนข้างสะเทือนใจนะคะว่าสภาพศพของน้องไม่ได้ครบสมบูรณ์นะคะ
พบแต่ท่อนบนของร่างกายมีชิ้นส่วนท่อนล่างแล้วก็แขนนะคะที่หายไป
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทยอยพบชิ้นส่วนต่างที่ต้องไปตรวจยืนยันนะคะ
ว่าตกลงใช่ของเด็กคนเดียวกันไหมแล้วหรือถ้าใช่นั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร
สภาพศพถึงเป็นแบบนั้นแล้วอะไรคือสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
จนถึงตอนนี้มันมีประเด็นอื่นที่เข้ามาปะปนหลายเรื่องนะคะ
หลังจากที่พบว่าน้องได้ทำประกันชีวิตไว้กับทางโรงเรียนแล้วก็ มีการได้รับผลประโยชน์
จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการ เสียชีวิตครั้งนี้ไหมซึ่งก็ยังเชื่อมไปไม่ถึงนะคะ
เป็นแค่ความสงสัยเท่านั้นนอกเหนือจากนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีการพยายามจะ เอ่อ พูดถึงนะคะ
ว่าน้องได้รับการปฏิบัติที่ดีจากคุณอาคุณอาสะพ้ายหรือเปล่า
เพราะว่าเด็กไม่ใช่ลูกจริงเป็นลูกบุญธรรมนะคะทำไมน้องถึงนอนเต็นท์อยู่ข้างนอก
ไม่มีเพื่อนเล่นจริงไหมนะคะคือต่างต่างนานาอันนี้เป็นองค์ประกอบของข่าวนะคะ
ที่ถ้าจะพูดถึงจริงแล้วอาจจะเป็นส่วนที่พอจะเชื่อมไปหาสาเหตุการเสียชีวิตได้ถ้ามีน้ำหนักมากพอ
แต่จนถึงณตอนนี้เนี่ยยังต้องกลับมายืนที่แกนเดิมก็คือผลนิติเวชนะคะว่าตกลงเด็กเสียชีวิตจากอะไร
วันนี้สายแรกที่เราจะตามเนี่ยเราจะตามจากผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะเพราะว่าที่ผู้ใหญ่บ้านได้คุยกับเรา
ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านต้องไปพบตำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะคุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ
ผู้ใหญ่ฉัตรชัยผลพฤกษาค่ะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ ค่ะผู้ใหญ่ได้ยินชัดเจนนะคะ ครับสวัสดีครับ ครับชัดเจนครับ
ผู้ใหญ่คะจนถึงตอนนี้เนี่ยสรุปว่าในส่วนของ ผลพิสูจน์น้องเนี่ยนะคะอย่างเป็นทางการเนี่ยยังต้องรออีกอย่างน้อยก็คือภายในสามสิบวันถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ทีนี้เท่าที่รู้มาจนถึงวันนี้เนี่ยสามารถบอกทิศทางชัดเจนได้หรือยังคะว่าน้องการเนี่ยน้องน่าจะเสียชีวิตจากเรื่องอะไรคะ
ชี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กใช่ไหมคะ
ทีนี้ในส่วนของชิ้นส่วนชิ้นส่วนตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าตอนที่ พบศพ

หยุดการหาชิ้นส่วนของเด็กแล้วหรือยังคะ
คือตอนนี้เราเรามืดแปดด้านหาตรงไหนก็ไม่พบอะครับ
ตอนนี้คือหาอะไรไม่พบเลยครับ
เท่ากับว่าขาดขาดอยู่กี่ชิ้นคะถึงจะครบทั้งร่างน้องนะคะ
น่าจะหลายชิ้นอยู่ครับเพราะเพราะที่พบมาเนี่ย
ก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันว่าเป็นของน้องจริงหรือเปล่าครับ
ต้องรอพิสูจน์หลักฐานเขาตรวจยืนยันอีกรอบหนึ่งครับ
ชิ้นที่พบในในน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือพอเก็บไปต้องตรวจก่อนว่าใช่ของน้องการหรือเปล่าด้วย

แต่ว่าในส่วนของน้องเนี่ยก็เพิ่งทำทำศพไปถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้ว่าจะเจอจะเจอผลเอ้ยขออภัยค่ะ
แม้ว่าจะเจอชิ้นส่วนก็จะไม่ได้มีผลอะไรต่อการตรวจแล้วสิคะ
น่าจะใช่ครับแต่ทีเนี้ยชิ้นส่วนที่เหลือที่พบเนี่ยเขาก็อาจจะไปตรวจอ่าพิสูจน์รวมแล้วอาจจะมารวมกับในสำนวนนะครับ
ผู้ใหญ่คะถ้าสมมุติเราเราดูจากในพื้นที่นะคะเรานับจากจุดที่พบศพน้องการเลยนะคะ
แล้วก็บวกกับระยะทางที่บวกออกไปอีกนิดหน่อยในรัศมีจากจากสภาพศพน้องตอนแรก
ก็พบชิ้นส่วนเพิ่มเติมทีนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าถ้าเราเอาจุดที่พบน้องที่แรกนะคะ
แล้วขีดวงออกไปตอนนี้ปูพรมหาเนี่ยในรัศมีเป็นเป็นกิโลยังคะ
ก็เกือบสูสีนะครับสูสีกิโลหนึ่งครับ
คือเหมือนแบบเอาเอาจุดตรงกลางนะตรงตรงตัวน้องนะคะแล้วก็คือลากเป็นวงกลมเลยรัศมีเท่ากันอย่างนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่

พื้นที่พื้นที่รัศมีประมาณสัก โอ้แต่กิโลนึงมันมันเยอะเหมือนกันนะคะ
คือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยลักษณะพื้นที่เป็นแบบไหนคะผู้ใหญ่ครับผม
เป็นสวนครับเป็นสวนผลไม้ส่วนมากครับแล้วก็จะมีสระน้ำมีบ่อน้ำ
สระน้ำบ่อน้ำเนี่ยมีตื้นมีลึกเยอะไหมคะ
ก็มีมีหลายลูกอยู่ครับของชาวสวนที่ว่าเขาขุดไว้ใช้ตอนหน้าแรงอะครับ
ค่ะส่วนใหญ่ลึกไหมที่ที่ลึกสุดสุดเนี่ยลึกแค่ไหนคะ
เห็นวันนั้นนักประดาน้ำเขาดำว่าเจ็ดเมตรนะครับ

ก็เยอะนะครับเยอะหลายลูกเหมือนกันครับ
ในบริเวณรัศมีเนี่ยรัศมีหนึ่งกิโลที่เรารอค้นหากันนะครับ
ค่ะ คือบ่อลูกที่ลึกเนี่ยนะคะห่างจากศพน้องไหมคะหรืออยู่ใกล้
ห่างสักประมาณ สองร้อยกว่าเมตรได้มั้งครับ
อืม ไกลนะ

ผู้ใหญ่ตกลงแล้วเนี่ยในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ไม่ไม่มีหรือไม่มีสัตว์ใหญ่กันแน่คะ
สัตว์ใหญ่ไม่มีครับเสือหมีไม่มีครับไม่มี อ่า
แล้วมีโทษนะคะแล้วมีตัวเฮียตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนี้มีเหรอ

เยอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่นานๆน่าจะเห็นสักตัวเงี้ย
แต่เจ้าของสวนเขาบอกเขาเคยเห็นครับ

คืออย่างนี้นะคือมีแต่ว่าไม่ใช่ที่ที่แบบ
เราเห็นตัวเงินตัวทองจนเป็นเรื่องปกติก็ไม่ใช่แบบนั้นเหรอ?

งูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรเยอะไหมคะที่มันลกที่มันทึบเยอะไหมคะ
เยอะครับงูงูมีสัตว์มีพิษเนี่ยเยอะครับ
งูตะขาบเนี่ยมีมีเยอะครับ
ตั้งแต่ที่น้องหายไปแล้วพบศพน้องการแล้วเนี่ยนะคะเราได้คุยกับคนที่บ้านน้องการหรือว่าคนที่เคยเห็นน้องไปเล่นเนี่ย
คือน้องเคยไปไกลที่สุดเนี่ยมันเป็นถิ่นที่มันมีพวกสัตว์ สัตว์มีพิษแบบนี้ไหม
ตะขาบงูอะน้องน้องไปถึงถิ่นที่มันมีไหมคะ
มีครับเพราะว่าบริเวณสวนอะริมริมแดนเนี่ยมันก็จะรกหน่อยมันก็จะมีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่ตามเนี่ยครับ
อืม
ผู้ใหญ่ตอนนี้คนในพื้นที่เนี่ยคิดว่าน้องน่าจะเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้นน้องถึงเสียชีวิตคะ
เขาว่ากันหลายประเด็นแต่ทีนี้ผมผมเขาก็ไม่อยากสรุปเพราะก็พ่อก็รอผลทาง ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ของทางทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
เด็กแถวนั้นเนี่ยมีเยอะไหมคะหมายถึงแบบเป็นกลุ่มเด็กแบบของบ้านนู้นบ้านนี้เป็นเพื่อนกันพากันวิ่งเล่นไปเดินเล่นกันเนี่ยมีเยอะไหมคะ
มีครับมีแต่แต่ส่วนมากที่ว่ามีก็จะอยู่โซนข้างล่างเนี่ยครับโซนใกล้เขานี่จะมีน้อยครับ
เด็กรุ่นรุ่นน้องการมีเยอะไหมคะผู้ใหญ่
ก็มีมีแต่ไม่เยอะครับ
ผู้ใหญ่ ตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุน้องการเนี่ยในในหมู่บ้านเนี่ยเด็กเขายังออกมาเล่นกันตามปกติไหมหรือว่ากลัวกันแล้วไม่กล้าออกมาแล้วตอนนี้คะ
ก็ก็ก็กลัวเริ่มกลัวกันนะครับก็ทางผู้ปกครองก็เห็นข่าวแบบนี้เขาก็จะกำชับลูกหลานไม่ให้วิ่งออกมาเล่นอย่างเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่ในในหมู่บ้านในพื้นที่เนี่ยนะคะปกติแล้วมีเหตุ มีเหตุมีอุบัติเหตุมีเหตุวิวาทกันเหตุลักษณะแบบนี้มีบ่อยไหมคะ

ไม่เคยมีคนตีกันทะเลาะกันเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มี ตีกัน ทะเลาะกันไม่มีครับ อ่าเคยมีคน
เคยมีคนนอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่บ่อยไหมคะ
ก็มีมีครับมีแต่ก็คือมาอาจจะมาหาเจ้าของสวนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลับ
พื้นที่ที่อยู่เนี่ยนะคะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นทางผ่านไหมหรือว่าถ้าคนจะมาต้องแบบพุ่งเป้ามาเพื่อที่จะมาที่นี่เลยถึงถึงจะมาคะ
มันไม่ใช่ทางผ่านก็คือคือพื้นที่เรามันจะติดเขาซะส่วนมากครับหมู่สองเนี่ยครับ คือมาก็ต้องเข้าทางหลักมีสองทางครับ
คือถ้าจะมาก็แปลว่าก็มาเพื่อที่จะมาหาคนในหมู่บ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่ได้ ว่าเชิงมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ทางผ่านครับ อ่า
ผู้ใหญ่คะตอนตอนที่มันเป็นฤดูฝนแบบนี้พวกสัตว์มีพิษมันจะเยอะกว่าปกติหรือเปล่าคะ
เยอะครับก็ออกจากรังออกมาก็มาหาที่แห้งๆอยู่แบบนี้ครับ
ผู้ใหญ่คือเห็นข่าวเห็นข่าวเนี่ยนะคะมีการพูดถึงกันว่าคาดว่าอาจจะโดนงูฉก อ่าแล้วน้องเสียชีวิตแล้วก็อาจจะตกลงไปในน้ำต่างๆนานาอย่างนี้เนี่ยนะคะ
คือเอาเอานะที่ชาวบ้านคาดกันไว้เนี่ยคิดว่าน่าจะโดนโดนสัตว์มีพิษกัดหรือเปล่า
ครับผมอาจจะเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเขาชาวบ้านก็พูดกันหลายเสียงเหมือนกันครับ
น้องการเนี่ยเป็นเด็กที่คนเห็นหน้าค่าตาบ่อยไหมคะ
คือเขาออกไปเล่นเนี่ยชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเขาก็จะเห็นว่าออกมาเล่นเขาก็จะให้ให้กลับบ้านออกมาเล่นทำไมอย่างเงี้ยครับ
คือเขาจะให้เด็กกลับบ้านแต่เขาเห็นกันบ่อยครับ
เรื่องเสื้อเนี่ยเรื่องเสื้อเด็กที่สภาพมันค่อนข้างครบเนี่ยนะคะ
มีมีคนพูดกันว่ายังไงบ้างไหมคะ
พูดกันหลายเสียงเหมือนกันครับ ว่ามันแปลก
ว่ายังไงบ้างผู้ใหญ่ลองเล่าให้ฟังหน่อยมันไม่มีถูกผิดนะคะเพราะว่าสุดท้ายเราต้องรอตำรวจสรุปให้นะคะ
คือลักษณะเสื้อคือมันไม่มันไม่หลุดลุ่ยมากมันไม่ยับเยินมากครับ
แล้วก็ที่พบศพอะ ที่ศพอะน้องอะคือแมงวันจะตอมแต่ที่เสื้อไม่มีแมลงวันตอมเลยกางเกงก็ไม่มีครับ
แต่ตัวกางเกงเองมันจะหลุดลุ้ยเยอะกว่า

คือถ้าเสื้อกับกางเกงสภาพมันไปด้วยกันมันมันอาจจะยังพอ ตัดบางประเด็นออกไปได้เนอะ

คาดว่าอาจจะออกจากตัวเด็กก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตมันเลยแบบอธิบายยัง ไม่ค่อยชัดเจนเนาะ

ผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้ใหญ่ต้องไปหาตำรวจเรื่องอะไรคะพอบอกได้ไหม
คือทางทางตำรวจเขาจะสอบปากคำเพิ่มเติมครับ อืม
ตำรวจสอบคนในหมู่บ้านไป นี่ครบทุกคนไหมคะหรือว่าเฉพาะบางคนเท่านั้นคะ
เฉพาะบางคนหลักก่อนครับ
สอบไปทั้งหมดกี่ปากแล้วผู้ใหญ่พอทราบไหมคะ
ก็น่าจะหลายแล้วนะครับประมาณสิบแล้วมั้งครับไม่แน่ใจ
เรื่องเรื่องสุนัขในพื้นที่นี่ยังสงสัยกันอยู่อีกไหมคะ
ผมก็ ต้องทางตำรวจเขาจะสงสัยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
แต่ตัวผมก็ไม่ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นนะทางสุนัขนะครับ
ก็อย่างจริงแล้วเราถามตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ
ว่าจริงแล้วหมากัดเด็กเนี่ยมีบ่อยไหมก็ไม่ได้เจอบ่อยใช่ไหมไม่มี

ไม่มีครับคือจะไล่รถอย่างเงี้ไล่มอไซค์อย่างเงี้ยมีให้เห็นบ่อยครับ
แต่วิ่งกัดเด็กเลยไม่มีครับ
ไม่มีเด็กคนไหนหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่คนไหนโดนหมากัดเลยใช่ไหม

คือกัดก็นานๆครั้งนะครับแต่ก็ไม่ได้กัดขย่ำนะครับ
คือกัดแค่ถักถากกัด เป็นรอยอย่างเงี้ยครับ อืม
หวงของเขาแล้วเราเดินไปอย่างเงี้ยเขาไปกัดอย่างเงี้ยครับ อื
แต่เรื่องของเรื่องคือว่าไม่มีใครได้ยินเสียงเด็กร้องตะโกนหรือกรี๊ดหรืออะไรออกมาถูกไหมคะ

ทีนี้ผู้ใหญ่เอ่อเท่าที่ผู้ใหญ่บอกได้สบายใจบอกได้ก็แล้วกันนะคะ
คือประเด็นเรื่องของเงินประกันหรือประเด็นเรื่องของสภาพความเป็นอยู่น้องการเนี่ย
ผู้ใหญ่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตกลงในพื้นที่เนี่ย
มองกันว่ายังไงหรือแม้แต่ในความเห็นของผู้ใหญ่เองนะคะ
สภาพความเป็นอยู่เขาคือต้องมาเห็นเองครับ
คือน้องก็ไม่ได้ว่านอนนอกบ้านเลยทีเดียวนะครับ
เขาก็ยังนอนอยู่ในชายคาโรงรถของเขา
ส่วนเรื่องเงินประกันนี่ที่ถามจากทางคุณครูแล้ว
ทางคุณครูก็แจ้งว่าต้องมีเงินค่าประกันนะ
แต่ผมก็ถามทางคุณครูเข้าไปว่าทางอาผู้ปกครองเขาเนี่ย

ทางครูเขาบอกว่าวันที่ประกันมาชี้แจงรายละเอียดอะ
ทางครอบครัวของน้องเนี่ยทางผู้ปกครองเนี่ย
เขาไม่ได้ไปรับฟังตรงนี้ครับ ที่ผมถามครูมานะครับ
คือ ค่ะค่ะ แต่คือ เด็กเข้าไปเรียนยังไงต้องทำประกันทุกคนอยู่แล้วครับ
ในส่วนของการเข้าเรียนเนี่ยคือคุณอาหรือว่าผู้ปกครองทุกคนต้องรู้ว่าเด็กต้องทำประกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะตัวตัวลูกลูกของเขาเองเขาก็ทำประกันที่
ไปเรียนนะครับ อ่าแต่ทีนี้ตอนที่ทำ คาดว่าคงไม่รู้วงเงินอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ครับน่าจะไม่รู้เพราะว่าผมถามคุณครูแล้วว่า เอ่อเขาทราบวงเงินไหม
ทางคุณครูก็บอกว่าวันที่ประกันมาชี้แจงอะ
ทางอาผู้ปกครองเขาไม่ได้มาประชุมร่วมครับ
แล้วแล้วในในส่วนของความเป็นอยู่เนี่ย
คือถ้าถ้าเราดูจากข่าวเราก็จะเห็นได้ว่า
คือก็ไม่ใช่น้องการคนเดียวนะที่นอนในเต็นท
ก็มีลูกอาก็นอนในเต็นต์ด้วยอันนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่นอนข้าง ในครับ อ่า

แล้วก็ค่อนข้างจะ เบียดเสียดกันอันนี้จริงถูกไหมคะ อ่า ครับผม

แล้วการที่มันมีเต็นต์ให้เด็กคนนั้นนอนให้เด็กคนนี้นอน
ก็คือไม่ใช่น้องการคนเดียวที่ถูกกันออกมาคนเดียว

อ่า ดูดูแล้วถ้าคนคนที่เคยเห็นน้องการเนี่ยนะคะเขา
เขารู้สึกว่าเป็นเด็กเงียบหรือเป็นเด็กเขาเรียกอะไรอะ
เหงาดูเศร้าอย่างนี้ไหมคะ
ก็ตามภาษาเด็กอะครับถ้าถ้าไม่สนิทไม่รู้จักเขาก็คงไม่อย่างนั้นนะครับ
แต่แต่ที่ ว่าดูจากคลิปมีคลิปอะไรมาเงี้ยก็แลเป็นเด็กที่ร่าเริงดีนะครับ อืม
ก็ไม่ใช่แบบเหมือนกับเก็บเนื้อเก็บตัวไม่พูดกับใครอยู่คนเดียวคือไม่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ

เอาล่ะผู้ใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ลองต่อสายคุยกับทางคุณอาของน้องการนะคะ
ยังไงขอบคุณผู้ใหญ่บ้านชัดชัยก่อนนะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้นะคะว่าคือประเด็นในส่วนความคืบหน้าเนี่ย
ก็จะภายในสามสิบวันที่จะมีผลอย่างเป็นทางการในการตรวจดีเอนเอ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยมากนักเพราะว่าเท่าที่ตำรวจให้ให้ข่าวกับนักข่าวมาเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าสภาพศพของน้องตอนที่ไปเนี่ยก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้มี มากพอที่จะตรวจแล้วก็ชี้ชัดได้
โดยเฉพาะเรื่องของว่าเอ๊ะถ้าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยงูฉกหรือใดก็แล้วแต่เนี่ย
มันอาจจะตรวจพิษไม่เจอเพราะว่าเลือดเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์พอที่จะตรวจหาพิษได้ด้วย
แต่คำถามก็คือว่าเอาเรื่องแวดล้อมก่อนเพราะว่าคุณอาก็โดนค่อนข้างเยอะนะคะ
เรื่องความเป็นอยู่เรื่องเงินประกันหลานตกลงแล้วเนี่ย
คุณอาเขาจะอธิบายว่าอย่างไรเดี๋ยวเราสักครู่เรากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายคุยกันพร้อมกันนะคะกับคุณอาของน้องการนะคะ
แล้วก็คุณอาสะภัยด้วยนะคะคือคุณสุทธิเกียรติและคุณจันทนานนทิจันทร์นะคะ

สวัสดีครับ อ่า

เดี๋ยวถ้าถ้าเรียกคุณอาท่านไหนก็ให้คุณอาท่านนั้นตอบกันแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องแย่งกันตอบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาณมันจะมันจะทับกันนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนเลยค่ะจนถึงตอนนี้ถามคุณอาผู้ชายก่อนคุณสุธิเกียจค่ะ
คุณอาจนถึงตอนนี้ตำรวจบอกไหมว่าตำรวจให้น้ำหนักว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องอะไรจนถึงวันนี้ที่เราสัมภาษณ์กัน

ตำรวจบอกอะไรบ้างอะไม่ต้องเรื่องนี้ก็ได้เอางี้ตำรวจบอกอะไรเรื่อง
คือมันมีรอยกัดแทะบนร่างกายใช่ไหม

แต่ว่าเขาบอกไหมคะว่าที่เด็กเสียชีวิตน่ะ

ไม่แน่ใจครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงูครับ
อืม ทำไมคุณอาถึงคิดว่าเป็นเรื่องงูกัดนะคะ
ก็เพราะแถวนี้มันไม่เคยมีหมากัดใครอะครับ

ใช่ครับไม่เคยมีใครบอกว่าหมากัดใครอะไรไงครับ
มีมีหมาไล่เด็กไหมหมาแบบไล่กัดเด็กหมากัดเด็กอะไรอย่างเงี้ค่ะ

กัดคนก็ไม่เคยมีให้ได้ยินเหรอคะ

น้องการเนี่ยเขาเลี้ยงหมาถูกไหมสองตัวใช่ไหมคะตามข่าวอะ
ครับ มี หมาสองตัวครับ คือโดยอืมเพราะฉะนั้นโดย
ปกติเขาไม่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เด็กที่แบบเจอหมาแล้ววิ่งหนีใช่ไหมเขาไม่ใช่เด็กกลัวหมาใช่ไหมคะ
เขาก็กลัวครับแต่ไม่เข้าไปเล่นเฉย

คือเขาก็กลัวแต่เขาไม่เข้าไปเล่นกับหมาพวกนี้หรอก
เดี๋ยวนะคือก็ถ้าเป็นหมาหมาตัวอื่นที่ไม่ใช่หมาเขาเขาก็กลัวแต่ก็แค่ก็คือไม่เข้าใกล้อย่างนี้ใช่ไหมคะไม่เข้าไปเล่นด้วย

อ่า คุณอาที่บอกคาดว่าเป็นงูอะแถวนั้นมันมีงูงูเยอะเหรอคะ
มันก็พอมีครับงูตัวใหญ่

มันหลายอย่างครับบอกไม่ถูกอะแต่ตัวมันใหญ่ไม่ไม่ใหญ่มาก
คืออย่างนี้ที่คุณอาคิดว่าเป็นงูนี่เพราะว่าได้คุยกับเพื่อนคุณอาที่เป็นเป็นพระหรือเปล่าคะเห็นเห็นในข่าวเนี่ย
หลวงพี่ท่านก็พูดถึงเรื่องว่าน้องอาจจะโดนงูกัดอย่างนี้ค่ะ
ไม่ไม่ผมคิดผมคิดไว้ก่อนที่ว่าจะไปรู้จักพระตอนนั้น
แล้วตามตามปกติเนี่ยนะคะเราได้เตือนเราได้เตือนหลานด้วยไหมคะว่าต้องเวลาออกไปเล่นเนี่ยให้ระวังงูอย่าเดินไปตรงนั้นอย่าเดินไปตรงนี้อย่างเงี้ยคือมีเตือนอยู่ก่อนแล้วไหมคะ
เตือนครับเตือนเตือน เตือนเขาว่ายังไงบ้าง
ก็คือว่าอย่าออกไปเล่นตรงนี้มันลกเดี๋ยวงูมันจะกัดอะไรอย่างเงี้ย
ตรงที่ลกเนี่ยมันไกลจากบ้านเรามากไหมคุณอา
ไหนพี่เลี้ยงไก่ ไม่รู้อะไม่เคย มันก็ไกลพอสมควรนะ สัก
สักประมาณได้ไหมสักประมาณได้ไหมถึงถึงโลไหมถึงโลไหม สามสี่ร้อยเมตร
ตรอะครับประมาณนี้ อ๋อก็ไม่ไกลนะถ้าเด็กวิ่งเล่นไปมันก็ถึงอะเนาะเราเรา
เขาไปแถวนั้นบ่อยเขาเขามีที่ที่ไปประจำไหมหรือเขาก็เปลี่ยนที่ไป
เรื่อยคะการเนี่ย เขาก็ไปทุกที่ครับ อืมเวลาไปเขาจะมีเจ้าสองตัวไป
ไปกับเขาด้วยตลอดใช่ไหมคะ อ่าเขามีเพื่อนบ้างไหมน้องการเนี่ยค่ะ ใช่ครับใช่
ไม่มีครับ อ่าไม่มีเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเพราะ
คุณอา มีแต่ลูกตัวเองครับไม่มีใครเลย อ๋อ อ๋อเขาเป็นเด็กบุคลิกยังไงคะ
อันนี้ถามคุณอาผู้ชายก่อน
น้องการเนี่ยเป็นเด็กนิสัยใจคอบุคลิกลักษณะเป็นยังไงคะ
แต่พอผมเลี้ยงไปกับแฟนผมเลี้ยงไปมาเขาก็ปรับปรุงตัวดีอะ

ก็ขี้เล่นนะครับถ้าเกิดไม่คุ้นเขาก็จะไม่คุย

คะ ระหว่างเองกับเขาใครสนิทกับน้องการมากกว่ากัน เขาสนิทกว่า

น้องการเป็นเด็กยังไงคะคุณอา

เขาเป็นเด็กนิสัยใจคอยังไงคะ
ก็ตอนมาใหม่เขาก็จะเป็นแบบซึมหน่อยค่ะ

เขาก็จะดีขึ้นเรื่อยเรื่อย
ก็ดีกินเร็วทำอะไรเร็วขึ้น อ่าคุณอา

แล้วลูกคุณอาคนเล็กสุดนี่อายุเท่าเท่ากันไหม

คนเล็กสุดแค่ขวบเดียว
มีลูกคนไหนของคุณอาที่แบบเป็นเพื่อนเล่นกับการบ้างคะ
สี่ขวบน้องฟ้า อ่า
เล่นกันไหมเขาเป็นคู่เล่นกันเลยไหมคะ
ค่ะเขาก็เล่นกันบ่อยค่ะ
แล้วจริงแล้วตกลงว่าน้องการเนี่ยเขา
เขามีน้องฟ้าเป็นเพื่อนหรือว่าส่วนใหญ่เขาอยู่คนเดียว

แล้วก็เดินไปเที่ยวเล่นคนเดียวตกลงเขาเขายังไงกันแน่คะ
บางทีเขาก็เล่นคนเดียวบางทีเขาก็เล่นกับน้อง
อืม เมฆน้องจะตกคลองแล้วน่ะ

ยังไง ต่อเลยครับ

นี่ถ้ามีมีแต่เด็กดูครับอ่าอ่า
ถ้าลูกวิ่งไปนี่คุณอาทิ้งทิ้งหูไว้เลยคนนึงนะคะ

คือตกลงน้องการเนี่ยก็คือเขาก็ล่าเริงเขาก็มีเพื่อนเล่นแหละใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะ
แล้วตกลงไอ้เรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินทำประกันเนี่ย
คุณอารู้เมื่อไหร่ว่าหลานมีประกันชีวิตที่โรงเรียนคะ

หนูเป็นคนไปทำค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้เพราะว่ามันทำตอนเข้าเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะทำตอนเข้าเรียน
เรารู้รายละเอียดไหมคะว่าเงินประกันมันเท่าไหร่ใคร
ยังไงรับผลประโยชน์เงื่อนไขเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะ

ไม่รู้ค่ะเพราะไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าประชุมกับเขา อ่าแล้ว
แล้วคุณอารู้ยังไงว่ามีการทำประกันคะ
พ่อหนูเป็นคนไปทำไว้แต่ไม่ทราบว่าเขาเป็นประกันแบบไหนยังไง
ก็เลยโทรไปสอบถามเขาดูอะค่ะ

ตอนที่คุณอาโทรไปถามเนี่ยคือใจตอนนั้นคิดว่ายังไงคะ
ก็แค่จะเอาเงินตรงนี้มาทำศพน้องค่ะเพราะเราไม่มีเงิน
แล้วคือเราไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหมว่าถ้าถ้าน้องเสียชีวิตแล้วเนี่ยเงินได้ ก้อนนี้มันเท่าไหร่

คุณอาจ๋าตามปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่ ทำประกันเอาไว้เนี่ยจริง
อย่างอย่างคุณอาเป็นผู้ปกครองเนี่ยจริงเราต้องรู้รายละเอียดเนาะ
แต่คุณอาไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้เข้าไปประชุมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนั้นที่เขาประชุมกันหนูไม่ได้ไปค่ะอ่า
คือมันทำอัตโนมัติเหรอคะคุณอาคุณอาไม่ได้ต้องไปเซ็นอะไรก่อนเหรอจ๊
เขาเป็นคนเซ็น
แฟนหนูเป็นคนเซ็นค่ะ
งั้นคุณอาทั้งสองคนก็คือรู้แหละว่าเข้าเรียนแล้วต้องมีประกันเพราะว่าลูกลูกเราก็เข้าเรียนก็มีประกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีประกันทุกคนค่ะ
แล้วยังไงคือคุณอาต้องทำอะไรบ้างเรื่องประกันของเด็กคือแค่เซ็นรับทราบเหรอคะหรือว่าเซ็นอนุญาตหรือเซ็นยังไงคะ

เป็นรับทราบกับอนุญาตครับ
แล้วเรารู้รายละเอียดไหมอ่าผู้ชายรู้รายละเอียดไหมคะ
ไม่รู้ครับวันนั้นเขาประชุมเขานัดประชุมแต่ผมลืมลืมลืมนัดเขาอะครับ

อะไรนะ

เซ็นตอนที่จ่ายตังค์ เซ็นตอนที่เอาน้องไปฝากเข้าเรียนนะครับ
ใช่ใช่ประชุมวันอื่นครับ
แต่วันที่ต้องเซ็นคือเอาเด็กเข้าเนี่ยอันนี้คือคือไปเซ็นเลยใช่ไหมไป
เลยครับอ่าคุณอาตกลงน้องการเนี่ยนะคะเอาอย่างนี้
นะคะคือคุณพ่อเขามาฝากคุณอาเลี้ยงไว้ถูกไหม
โดยที่คุณโดยที่คุณพ่อเขาบอกว่า เขาเลี้ยงไม่ไหว
อย่างงี้เหรอคะเปล่าค่ะเขาเอามาฝากไว้เพราะเขาเดินทางไกลค่ะ
เขาไม่อยากย้ายโรงเรียนเด็กกลัวเด็กเรียนไม่ทัน
แล้วคุณแม่ของเด็กเนี่ยเขาได้มาขอว่าเอาจะเอาน้องการไปเลี้ยงเองบ้างไหมคะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะต้องถามพ่อเด็กอะค่ะหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อืม คุณอาตอนนี้เนี่ยนะคะเท่าที่ คุณอาทราบจากตำรวจ
ยังไงก็ต้องรออย่างเดียวไม่ไม่มีน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่า คุณคุณอายังไงต้องรอผลชนสูตรอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ อ่า ในหมู่บ้านเราเนี่ยไม่เคยมีใครทำร้ายกันใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเราก็เลยคาดว่าอาจจะโดน งูกัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะงูมันก็พอมีอยู่ หลานเคยมาเล่าให้ฟังไหม
เวลาไปเล่นแล้วเคยมาเล่าให้ฟังแม่บอกวันนี้เจองูด้วยอย่างเงี้
เคยเล่าให้ฟังไหมคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เขามาบอกหนูว่าเขา
ฉะนั้นก็ก็เคยมีเหมือนกันใช่ไหม อ่าเอางี้ค่ะคุณอาไม่เป็นไร ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้นะคะอันนี้คือข้อมูลจากทางคุณอานะ
เดี๋ยวเราได้คุยกับตำรวจอีกสายหนึ่งนะคะยังไงขอบคุณคุณอาก่อนนะคะ

สวัสดีครับ ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะคะ
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มค่ะผู้บัญชาการสวัสดีค่ะ

น้ำหนักเหมือนเหมือนไปที่เด็กน่าจะโดนงูกัดเหรอ
พรุ่งนี้นะครับ ที่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
เราจะมีการนำแพทย์ที่ตรวจพิสูจน์มาแถลงให้ สื่อมวลชน
ประชาชนที่สนใจได้รับทราบครับพรุ่งนี้ครับ ค่ะซึ่ง
ซึ่งท่านสามารถบอกเราตอนนี้ก่อนได้ไหมคะ ผมยังไม่เห็น
เป็นผลชนสูตรแต่ว่ายังไงต้องรอผลดีเอนเออีกครั้งใช่ไหมคะ

อ่าค่ะซึ่งซึ่งนะตอนนี้เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามจากข่าวก็ได้นะคะ
คือเท่าที่อ่านจากข่าวเนี่ยเหมือนน้ำหนักจะไปทางว่า
เด็กน่าจะโดนสัตว์มีพิษกัดแล้วก็อาจจะเสียชีวิตไม่รู้ลักษณะแบบไหนนะคะ
อันนี้คือเป็นน้ำหนักมันมาทางนี้หรือเปล่าคะ
จากที่นักข่าวเนี่ยได้เดินลงไปในพื้นที่นะครับตำรวจลงในพื้นที่
บาดแผลของตัวน้องการเองก็เราก็ยังไม่ไม่เห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นน้ำหนักตอนนี้ก็ยัง เป็นที่คุณจอมขวัญพูดนะครับ

ผู้บัญชาการคะแต่ว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะคะ
ว่าเด็กไม่น่าจะเสียชีวิตจากการที่ถูกใครทำร้าย
โดยไม่ว่าจะเป็นของแข็งของมีคม
หรือเกิดการทำร้ายจากคนด้วยกันคงไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ

ตอนนี้พยานหลักฐานเท่าที่มีเนี่ยก็น้ำหนักเป็นแบบที่คุณจอมขวัญพูดนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ค่ะ เชิญท่านค่ะ แต่ ถ้า หลังจาก นั้นมาหากมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมา
อาจจะเป็น หลักฐานที่ชิ้นสำคัญที่จะทำให้คดีเป็นเป็นอย่างอื่นได้นะครับ
แต่ตอนนี้ก็อย่างที่ได้รับทราบกันนะครับ
ก็เป็นเรื่องของสัตว์ที่มาทำร้ายอะไรนะครับ
ส่วนตอนที่มีข่าวว่ามีรอยกัดแทะเหมือนเป็นรอยฟันเขี้ยวของสุนัขเนี่ย
ไม่น่าจะมีส่วนต่อการทำให้เด็กเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ตรงรอยบาดแผลเนี่ยน่าจะเป็นรอยคาบเลยนะครับ
ถ้าเป็นแผลตื้นๆนะแต่พวกนี้ เราจะต้องฟังจากคุณหมอเองนะครับ
อันนี้อยากให้คุณหมอพูดได้ปากของท่านเองว่าเป็นแบบไหนอย่างไรในรายละเอียดครับ

คือเนื่องจากมีประเด็นที่เป็นข้อสังเกตของคนที่ตามข่าว
เช่นเรื่องของเงินประกันเรื่องของการดูแลเด็กนะคะ
เรื่องของการเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของเด็ก
คือเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าคนจะวิภาควิจารณ์อย่างไรก็แล้วแต่
แต่สองสามประเด็นเหล่านี้ไม่จะไม่ได้เชื่อมไปถึงสาเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิตใช่ไหมคะ
คือทุกประเด็นที่ทางประชาชนหรือทาง สื่อมวลชนสงสัยเนี่ย

ไม่ว่าจะประเด็นเรื่องเงินประกันเรื่องต่างเรื่องการดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดูประเด็นทุกอย่างนะครับทุกประเด็นนะครับ
แต่น้ำหนักต่างเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าเรื่องของการที่ถูกสัตว์มีพิษ
หรือถูก สุนัขนะครับได้กัดแทะศพนะครับ
อันนี้เราก็เดินไม่ได้ทิ้งครับ
ค่ะพรุ่งนี้ผลชนสูตรออกเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเราเราดูเรื่องของน้องการทั้งหมดเนี่ย
ดูลักษณะของคดีไม่ไม่น่าจะมีความซับซ้อน
หรือว่าซ่อนเงื่อนอะไรลึกกว่านี้ใช่ไหมคะท่าน
ถือว่าตัวนี้มันก็น่าจะมีข้อสรุปได้แล้วในที่นี้ครับ
ค่ะเข้าใจค่ะเดี๋ยวยังไงเรารอตามข่าวจากคุณหมอวันพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณท่านผู้บัญชาการตอนนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่หลายคนก็มีความรู้สึกค่อนข้างจะมีอารมณ์ร่วม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องก่อนที่น้องจะจากไปนะคะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวลองดูว่าคดีจะจบในลักษณะแบบไหน
แล้วก็ลักษณะที่มันเกิดขึ้นมาในเรื่องของความห่วงใยตัวเด็กเนี่ยนะคะ
มันจะเชื่อมไปถึงเรื่องของเหตุที่เกิดกับเด็กด้วยหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ยินผลชนะสูตรกันจากคุณหมอ
วันนี้หมดเวลาของถามตรงแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาค่ะสวัสดีค่ะ